มาเมื่อวันเนี่ยช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีชื่อของพี่บุญเรืองดังขึ้นมา
พี่บุญเรืองที่ลงไปในท่อค่ะไปเก็บขยะออกมานี่ฮะ
จำภาพนี้ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะคนถามเลยเฮ้ยโอ้พี่นี่ฮีโร่เลยนะ
พี่กล้าลงไปได้ยังไงครับเมื่อวานอาจารย์ชาติชาติตามหาตัวเลย
อยากจะเจอพี่บุญเรืองอยากจะนั่งกินข้าวกับพี่บุญเรืองครับ
ได้เจอจริงด้วยฮะพี่บุญเรืองฐานาอายุสี่สิบแปดปี
เป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งพนักงานทั่วไปทำหน้าที่ระบายน้ำ
แล้วก็หลายคนเรียกว่าเป็นฮีโร่มุดท่อแห่งบางเขนเลยนะ นี่ครับ ค่ะ
ไปนั่งกินข้าวกลางวันกับอาจารย์ชัชชาติเลยแล้วก็เพื่อนพนักงานกวาดของสำนักงานเขตบางเขนด้วย
ก่อนเริ่มมื้ออาหารเนี่ยอาจารย์ชัชชาติก็บอกกับทุกคนว่า
วันนี้อยากมาเจอพี่บุญเรืองที่มุดท่อระบายน้ำถือว่าเป็นผู้เสียสละและเสี่ยงอันตรายในการปฏิบัติหน้าที่เลย
ถามพี่บุญเรืองหน่อยไอ้วันนั้นมันเป็นยังไง พี่บุญเรืองก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อที่ผมลงไปในท่อเพราะว่า
หัวกระโหลกที่ดูดน้ำมันอุดตันเหมือน ซิงค์ที่มันมีตะกอนไปอุดอะ อ๋อ ค่ะ
ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกน้ำก็เลยเอ่อขึ้นมาเอ่อขึ้นมา
ถ้าไม่ลงไปเอาขยะตรงนั้นขึ้นมาน้ำมันจะดูดได้ไม่เต็มท่อ
แล้วก็ต้องการจะระบายช่วยระบายน้ำนะช่วยประชาชนให้ได้มากที่สุด
พี่บุญเรืองก็เลยตัดสินใจลงไปให้ลึกที่สุดเลย
ประชาชนจะได้เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าสัญจรผ่านไปมาได้อย่างสะดวกนั่นเองครับ
โอ้โหแล้วดูท่อดิคุณผู้ชมฮะ อืม
คนคลักเลยนะ คุณชัชชาติก็สอบถามสารทุกข์สุขดิบของแต่ละคนครับ โอ้โห
นอกจากพี่บุญเรืองก็มีคนอื่นอื่นด้วย แต่ละคนก็บอกว่า
พร้อมจะสนับสนุนอุปกรณ์ช่วยเหลือให้การทำงานเนี่ยเกิดความปลอดภัย
ตัดสลับไปดูภาพอาหารในมื้ออาหารมื้อเที่ยงหน่อย
น่ากิน อะ ฮะ เออ เออ เออน่ากิน ขนมครองแครง มีน้ำส้มมีขนมเปียกปูน ค่ะ
ขนมใส่ไส้ แล้วก็ผลหมากลากไม้นานาชนิดเลย ครับ อืม
ส่วนช่วงค่ำครับอาจารย์ชัดชาติก็แวะไปตรวจสถานีสูบน้ำพระขนงหน่อย

กำลังเร่งสูบน้ำออกจากคลองลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมน้ำเจ้าพระยาก็ยังสูงขึ้นนะจากน้ำทะเลหนุน

จากการลงพื้นที่เมื่อคืนนี้อาจารย์ชัชชาติบอกเจอปัญหาคือ ฟูกฮะ
ฟูกมันลอยไปติดสถานีสูบน้ำ

ฟูกเก่าๆอะ แล้วไปเจอคาตาอาจารย์ชัชชาติเลยนะ เอาไปทิ้งตรงไหนเนี่ย
อาจารย์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ขยะเป็นปัญหาใหญ่ของการระบายน้ำ
โดยเฉพาะที่สถานีสูบน้ำพระขนง
ขยะมันลอยเข้ามาเฉลี่ยวันละห้าถึงสิบตันนู่นน่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องคอยเก็บออกทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกัน
เพื่อไม่ให้มันไปติดเครื่องจักรที่กำลังทำงานไงคุณผู้ชมฮะ
ฉะนั้น ถ้าใครด่าอาจารย์ชัดชาติ อืม

แต่อย่าลืมว่า คนที่เป็นชาวบ้านนี่แหละ

บางคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ทิ้งขยะลงท่อไป
หรือคนเอาฟูกอย่างนี้ เอาฟูกมาทิ้งไว้แบบนี้
มันเกิดจากพวกคุณเองด้วยหรือเปล่า
จะให้มีสิบชัดชาติแต่ปัญหาพวกนี้มันก็ยังมีอยู่
ฉะนั้นน้ำมันก็ระบายได้ไม่เต็มที่คุณผู้ชม
แต่อาจารย์ชาติชาติก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะบอก
อยากจะให้ทุกคนสู้ พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสู้ครับ
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่สู้เนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนเอา
ประตูระบายน้ำแบบนี้เวลาที่ฝนตกนะ มีทุกประตู ครับ

เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอาฟูกที่นอนมันคือขยะชิ้นใหญ่ใช่ไหม
น้ำแข็งเข้าไปดูค่ะว่าเขาจะมีนัดทิ้ง
นัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ต่อไปเนี่ยเมื่อไหร่วันอาทิตย์
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ
เห็นแบบมีช่วงเดือนกันยานี้ด้วยค่ะ

แล้วดูขยะไปติด ระบายน้ำ

ถ้ารถขยะมาผมว่าเอาไปรอ
ผมว่าเขาพร้อมอำนวยความสะดวก
กว่าท่านจะเอาไปทิ้งในที่สาธารณะ
มันจะเป็นปัญหาแบบนี้นะครับ